ครับ ผมวัชรชัยราชานนท์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทีมข่าว ต้องไทยรัฐทีวีนะครับ ที่นำข่าวผมนะครับ ไปลง ให้แล้วก็พี่น้องชาวมวยนะครับ ให้คนทั่วประเทศนี่ได้รู้ว่าการเป็นโรคนี้นี่รักษาได้ หายนะครับ เป็นปกตินะครับว่าไม่ได้เป็นที่ร้ายแรงอย่างที่ท่านคิดนะครับ ก็ขอบคุณ ทีมงานนักข่าวช่องไทยรัฐทีวีทุกท่าน
นะครับ ขอบคุณครับ เอ่อ สวัสดีนะครับ ผมก็วัชระชัยราชานนท์นะครับ ก็เป็นเซียนมวยนะครับ ก็เป็นผู้ป่วยครับที่ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ผมนี่ก็เมื่อวันที่หกนะครับ ผมได้เข้าไปดูที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ ไปดูเป็นมวยรายการใหญ่ ก็มวยรายการนั้นก็ถือว่าจัดไว้รายการใหญ่นะครับ ผมก็นี่ได้เข้าไปดูมวยนะครับ แล้วก็พอผมดูมวยวันนั้นเสร็จ ผมก็ดูมวยไปจนถึงวันที่
ผมก็มามีไข้เมื่อเช้าวันที่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ ก็ผมก็ได้เข้าไปทำการ ตรวจเมื่อวันที่สิบห้านะครับ ตรวจเมื่อวันที่สิบห้าแล้วก็ผลนี้ออกมาเป็นบวกนะครับ รู้ผลเมื่อวันที่สิบเจ็ด ก็ผมก็หลังจากวันที่สิบเจ็ดก็ผมรู้ผลแล้วก็ผมได้ไป รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเปาโลเกษตรนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด ตั้งแต่วัน
เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม วันนี้ก็เป็นเวลาทั้งหมดหกวันเจ็ดวันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับ ที่ได้ออกมาจากโรงพยาบาลนะครับ เนื่องจากก็รักษาตัว ผมก็นอนอยู่โรงพยาบาลคือไม่มีอาการอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีปวดหัวไม่มีปวดท้องท้องร่วงอะไรครับ ก็คุณหมอก็ลงความเห็นว่าผมนี่ก็ปกติทุกอย่างนะครับ

ทำให้ประเทศไทยนี่เป็นอย่างนี้นะครับ ผมบอกไว้ครับเชื้อนี้นี่ผมว่า มาก่อนหน้าตั้งแต่วันที่หกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่มีใครนี่กล้าออกมาเปิดเผย กล้าออกมาพูดนะครับ ก็เป็นเซียนมวยนะครับที่ออกมาพูดออกมาเปิดเผยก็ทำให้ ชาวเซียนมวยกลุ่มเซียนมวยนี่ตอนนี้นี่ดังไปทั่วเลยนะครับ สังคมนี่เริ่มรังเกียจนะครับ ไปไหนมาไหนก็รู้ว่าเซียนมวย
รังเกียจนะครับ แล้วก็ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ คนที่ชอบพูดนะครับ ที่ว่าพูดแล้วที่ยังไม่ได้ไปตรวจนะครับ ผมดูว่าท่านนะครับ น่าจะเป็นเองหรือเปล่านะครับ อย่าโทษวงการมวยเลยครับ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บไม่มีใครอยากจะเป็นนะครับ เพราะว่าเวทีมวยก็เป็นที่ทำมาหากินของผมนะครับ ผมก็ต้องเข้าไปเพราะผมก็ต้องเข้าไปทำงานนะครับ ถ้ารู้ว่ามีเชื้อโรคเนี่ยเพราะผมก็ไม่เข้าไปแน่นอนครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ทุกท่านเลยนะครับ ก็ดูแลตัวเองครับ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง ใครที่
ยังไม่ไปตรวจไม่มีอาการก็ กักตัวอยู่ในบ้าน สิบสี่ วันครับ หลังจาก สิบสี่ วันถ้าร่างกายปกติไม่มีอาการอะไรใดก็ใช้ชีวิตปกติ ล้างมือให้สะอาดทำอะไรให้สะอาดทุกอย่างนะครับ ก็ ขอให้ประเทศไทยผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้อย่าง ไวนะครับ ขอบคุณครับ